คุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศมาหน้าจอเยอะเลย
อิจฉาคนต่างจังหวัดนะครับสกลนครยังหนาวค่ะ
โคราชอากาศดีมากเพชรบูรณอากาศร้อน
ทุ่งสงแดดร้อนมากมีลมด้วย
อายุทยาก็เย็นสบายดีไม่มีฝุ่นละออง
พูดถึงเรื่องฝุ่นละอองแล้วป่ะ

อุณหภูมิจะลดลงประมาณสัก สามถึงห้า องศาเซลเซียส

กรมควบคุมมลพิษก็มีการสรุปออกมาว่า
พื้นที่ในกรุงเทพมหานครมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ย สองจุดห้า ไมโครกรัม
ไมครอนเนี่ยนะฮะก็ สี่สิบ พื้นที่ของกรุงเทพโอ้โหแล้วก็บอกว่ามี เจ็ด พื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือเป็นสีแดงแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมีลมแรง
เข้ามาในกรุงเทพก็อาจจะทำให้ฝุ่นละอองมันปลิวไปได้
แต่เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพราะว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรี
แต่ปรากฏว่ารถบิ๊กทั้งหลายที่จอดรอคณะรัฐมนตรี
มีการสตาร์ทเครื่องไว้

เมื่อวานี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็สังเกตเห็นรถเหล่านี้

ก็เลยถามท่านนายยกรัฐมนตรีซะเลย
ว่าท่านนายกดูสิ
บิ๊กของแต่ละท่านยังจอดติดเครื่องอยู่เลย

เรื่องที่จะจัดการกับเรื่องปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
แถลงออกมาเก้ามาตรการเร่งด่วน

ขณะจอดในสถานที่ราชการโรงพยาบาลโรงเรียน
และพื้นที่ที่มีมลพิษสูงนะครับ
ทีนี้แหละครับนักข่าวก็เห็นรถในธรรมเนียบเนี่ย
หลายสิบคันจอดรอรัฐมนตรีเพื่อเลิกประชุม
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน

แต่ทำไมยังมีรถที่มาจอดอยู่

ขัดคำสั่งนายยกรัฐมนตรีหรือเปล่า
และเรื่องนี้ก็ลงในโซเชียลต่างมากมาย

นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ในช่วง

คณะรัฐมนตรีถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร

ท่านจะวากว่าอย่างไรนะฮะฟังกันหน่อยครับ
รถผมผมก็สั่งไม่ต้องติดเครื่องรอมันเหม็นนะ
แล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันด้วย
แล้วก็อะไรอะเครื่องยนต์มันก็เสื่อมสลายไป
โดยใช้เหตุเปิดแอร์นั่งรอนายไม่ให้ไม่ให้ติด

อันนี้ลูกความไปถึงมันก็มีหลายรถด้วยกันไง

แท็กซี่รถเมย์รถขนส่งมวลชนทั้งหมด
ถามว่าถ้ามันหยุดทั้งหมดมันได้ไหมมันก็ไม่ได้อีก
มันก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนะ
นายกก็บอกว่ารถผมผมสั่งลูกน้องไว้แล้ว

ส่วนรถนายหรือว่าบิ๊กคนอื่นก็ต้องทำตามแบบนี้อีกนะครับ
ส่วนนี้เป็นมาตรการเรื่องของการฉีดพ่นน้ำ
รวมถึงเรื่องของการใช้โดรนต่างในการทดลองโดรนพ่นน้ำเนี่ยนะครับ
ก็นายกบอกว่าก็เดินหน้าทำเต็มที่
แต่ว่าคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็เป็นสิ่งที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อีกหนึ่งเรื่อง
คุณเมื่อวานนี้แชร์กันหนักมาก

ทวิตเตอร์เนี่ยเขามีทั้งคลิปนะแล้วก็ คลิปในตรงนี้แถว
แยกอโศกเขาบอกว่าฉีดน้ำพ่นขึ้นไปในอากาศเพื่อจะลดฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าฉีด

คุณใช้คำว่าน้ำรอการระบายดีกว่าไหม
น้ำรอการระบายเหรออันนั้นเขาใช้ตอนที่ฝนมันตกในกรุงเทพ
ที่ผู้ว่ากอทมบอกว่าน้ำรอการระบาย
เพราะฝนมันตกมากกว่าเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบแปดสิบ มิลลิเมตร
แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ฉีดพ่นน้ำขึ้นไปในอากาศ

แต่ทำไมน้ำท่วมได้คนในโลกโซเชียลเขาบอกโอ้โห

ล่าสุดนายสุชัยอมรดารารัฐผู้มนวยการเขตคลองเตย
ออกมาชี้แจงนะครับว่าการฉีดน้ำครั้งนี้
เป็นปฏิบัติการของหน่วยทหารพัฒนา

ว่าจะมีการฉีดน้ำบริเวณแยกอโศกต่อเนื่อง

ก็จัดเจ้าหน้าที่ไปไล่กวาดน้ำบนถนน

เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน

ผมไม่เห็นรู้เลยผมก็มาโดนเปียกแบบนี้นะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับการปฏิบัติการครั้งนี้
จาก เก้าสิบเอ็ด ลดลงเหลือ แปดสิบ

ก็ต้องแลกกันกับเรื่องน้ำท่วมกับเรื่องของการเปียก
เมื่อวานเขาฉีดกันสักประมาณเที่ยงแล้วคุณเนาะ

ทำให้โรงเรียนเอกชนอย่างโรงเรียนรุ่งอบรุณ
นำร่องเป็นโรงเรียนแรกที่สั่งปิดการเรียนการสอนแล้วนะครับ
ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม
ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงมัธยม
เพื่อลดความเสี่ยงที่เด็กจะสูดดมฝุ่น

พร้อมขอความร่วมมือผู้ปกครองให้สวมหน้ากากให้เด็กด้วยนะครับ